มีการแถลงข่าวกันในช่วงเย็นเมื่อวานที่ผ่านมา

ถามไปตอบแบบชัดเจนนะครับว่า
จะไม่ขอส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันไทยลีกหนึ่ง
ในฤดูการหน้าก็พักทีมแบบไม่

ไปใช้ในการสนับสนุนเยาวชน
สุพรรณก็ได้สิทธิ์ในการอยู่ต่อบนหลีกสูงสุดนะครับ

คุณชาริสตรีนุชกรครับ
บริษัทปรทจำกัดมหาชน
และก็มีผู้บริหารในกลุ่มของปตทนะครับมาร่วมในการตอบข้อสงสัยต่างๆที่สื่อนั้นสอบถามเข้ามา
ก็มีหลายสื่อนะครับทั้งสื่อในสายเศรษฐกิจเองสื่อในสายกีฬาเองนะครับ
ก็ไปสอบถามถึงเรื่องนี้แต่ว่าวาระใหญ่คือการไม่สนับสนุนนะครับ
ซีซั่นหน้าก็ขอพักทีมแบบไม่มีกำหนด
ยืนยันนะครับว่า จริงตรงนี้เนี่ยทีมไม่ได้ประสบปัญหาเรื่องของการเงินนะครับ
แล้วก็ไม่ได้คิดที่จะขายสิทธิ์ให้กับสโมสรอื่นแต่อย่างใด
มีการปรึกษากันมาเป็นระยะเวลามานานตลอดแล้วกับผู้บริหารระดับสูง
ก็มีความเห็นตรงกันว่าจะไปเน้นการสร้างนักกีฬาเยาวชนนะครับ
ก็คงมีการพูดอย่างชัดเจนในช่วงหลังจากนี้แหละครับ
ส่วนข่าวลือที่บอกว่ามีนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องในการเปลี่ยนนโยบาย
ก็ขอยืนยันตรงนี้อีกครั้งหนึ่งว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดครับ ไอ้ตรงขายเนี่ยมันมีเรายังไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นเพราะเราไม่เราไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินนะครับสำหรับปตทต้องเข้าใจก่อนนะฮะ เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนวิธีการเพื่อทำให้เยาวชน นะครับ
ประกาศชัดเจนออกไปก็ทำให้สุพรรณบุรีที่จบอันดับสิบสี่

ได้เล่นในไทยลีกลีกสูงสุดต่อไปนะครับ

ส่วนค่าเหนื่อยของนักเตะรวมถึงเงินชดเชยที่ระบุไว้ในสัญญา

ผู้เล่นแล้วก็ทีมงานเนี่ยคงจะมีบทสรุปกันครับ
โดยรายงานระบุว่าต้องเสียทั้งหมดรวมกันประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท
ก็ยืนยันว่าจะจ่ายให้ครบทุกคนอย่างแน่นอนครับ
น้องที่มีสัญญากับเราหรือนักเตะต่างๆเนี่ย
เวลาเข้าใจผิดอาจจะเข้าใจได้
แต่ว่าปตทยืนยันนะครับว่าเราชำระเงินทุกบาททุกสตางค์
ที่เป็นไปตามสัญญานะครับ
แล้วก็ถ้าน้องๆอย่างไรก็ตามเนี่ย

เราก็จะมีทีมนะครับ
เพื่อจะเชิญมาคุยกันนะครับ
และดำเนินการอย่างไรให้เหมาะสม ส่วนนายกรวีปริศนานันทกุลนะครับเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยยืนยันนะครับว่ากรณีที่ พี ที ที ระยองขอพักทีมตามกฎแล้วครับทีมอันดับสามจากท้ายตารางก็คือสุพรรณนี่แหละครับ จะได้รอดตกชั้นแล้วก็อยู่ในไทยลีกหนึ่งต่อไปในปีหน้าตามกฎอยู่แล้วส่วนข่าวที่ว่าจะมีการเพลย์ออฟระหว่างทีมอันดับสิบสี่ของไทยลีกหนึ่งกับทีมอันดับ
สมาคมบอกว่าไม่ได้เป็นผู้ตัดแต้ม
และก็ยังไม่มีการตอบกลับในเรื่องของการที่จะคืนแต้มกลับมา
ซึ่งสมาคมเองก็พยายามเร่งแล้วก็ติดตามเรื่องนี้อยู่
ถ้าเกิดมีการคืนแต้มให้กับศรีสะเกดจริง
ก็จะทำให้ทีมกูปรีอันตรายนะครับ
เหมือนล่าสุดเดี๋ยวว่าจะมีการตัดสินกันนะครับ

ซึ่งถ้าเกิดมีความคืบหน้ามาก็ต้องดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
บทลงโทษหรือว่าเรื่องของบทสรุปจะออกมาอย่างไรนะครับ
ถ้าเกิดออกมาก่อนเปิดฤดูการก็ดีไป
แต่ถ้าเกิดว่าเปิดรูปการณ์ไปแล้วนะครับ
มีการตัดสินมาจะทำอย่างไรนะครับ
อันนี้น่าสอบถามกันต่อเหมือนกันครับ

เข้มข้นของทีมชาติกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
ทีมไทยจะลงแข่งขันบอลโลกรอบคันเลือกโซนเอเชีย

ที่บุกิจจาริวสิบสี่พฤศจิกายน
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายเท่าสดตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบนาที
เริ่มแข่งขัน สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
จากนั้นนะครับเกมที่ห้าจะบุกไปเยือนเวียดนามต่อครับ

เริ่มเข้าสัญญากันก่อนแล้วก็แข่งขันเวลาสองทุ่ม